ผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่อินเดีย

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บไม่น้อยกว่า สองร้อย คน
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งค้นหา
ผู้ที่จะอาจติดอยู่ใต้เศษซากของอาคารครับ
ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดแปด

เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยเก้าคนแล้วนะครับ
และมีผู้บาดเจ็บอีกเกือบ สองร้อย คน
ท่ามกลางความพยายามของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่กำลังเร่งทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อาจจะยังคงติดอยู่ภายใต้ซากประหลักหักพัง
แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคจากกระแสไฟฟ้า
และระบบการสื่อสารโทรคมนาคมที่ถูกตัดขาด
ระบุว่าเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น
หรือเมื่อ หกนาฬิกาห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย
มีจุดศูนย์กลางอยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร
ตะวันตกของเมืองอิมพาวเมืองเอกของรัฐมณีปุระ
ตะวันออกเชียงเหนือของประเทศอินเดีย
ใกล้กับพรมแดนที่ติดกับประเทศพม่า
และอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร
แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังรู้สึกไปไกล
ถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างบังกลาเทศด้วยนะครับ
โดยประชาชนในกรุงทากาต่างพากันวิ่งหนีออกมาจากอาคารบ้านเรือนกันอย่างแตกตื่น
หลังเกิดเหตุและออกไปอาศัยอยู่ตามท้องถนนเป็นการชั่วคราว
เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากเป็นกังวลว่าตึกจะพังถล่มลงมา
ขณะที่มีรายงานว่ามีชาวบังกลาเทศจำนวนหนึ่งบาดเจ็บ
และถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล